ข่าวดีๆมีให้ดูที่ไทยรัฐทีวีครับ
เป็นความที่คนมีน้ำใจในสังคม
ส่งคลิปนี้มาให้ทางผู้สื่อข่าวของเรา
คือพี่แกรปฟู้ดคนหนึ่งฮะเขาไปเจอนะครับ
แม่ลูกขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันมา

ยันรถมอเตอร์ไซค์แม่ลูกคู่นี้ไปถึงปั๊ม
เลยระยะทางสักกิโลกิโลหนึ่งได้

บันทึกเหตุการณ์ความประทับใจที่เห็นบนท้องถนน

ใช้เท้ายันรถจักรยานยนต์ของแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับ
เนื่องจากรถน้ำมันหมดท่ามกลางฝนที่ตกลงมา
ถามว่าไปไกลแค่ไหนก็สักหนึ่งกิโลเมตรได้
จากนั้นแม่ลูกก็เข็นรถเข้าไปในปั๊มน้ำมัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ

ซึ่งเป็นถนนตัดผ่านหมู่บ้านคลองหวะ
ตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ
ส่งให้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอย่างที่ผมนำเรียนไปครับ
เพราะว่าอยากให้คนในสังคมมีน้ำใจกันแบบนี้
แล้วก็รวมถึงชื่นชมความมีน้ำใจของพี่แกร็บฟู้ดคนนี้ด้วยฮะ ครับ